ไปดูเนี่ยมันเป็นดอกที่มันตะวัน
มีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนหน้าของผม
ตะวันขนาดใหญ่สวยงามมากเลยนะครับ
บนพื้นที่ ยี่สิบ ไร่อยู่ในจังหวัดนครราชศรีมาไม่ไกลนะคะ ครับ
นี่แหละครับทุ่งดอกทานตะวันกว่ายี่สิบไร่
ภายในศูนย์ฝึกอบรมและวิจัยทางการเกษตร
มหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
ตอนนี้กำลังบานสะพรั่งเลยน้องใบตอง
แล้วก็เป็นหมายถึงดอกทานตะวันครับ
รับลมหนาวท่ามกลางแม่กไม้นานาพันธุ
และพึ่งที่กำลังดูดดื่มน้ำหวานจากเกษตรของดอกทานตะวัน
เป็นดอกทานตะวันขนาดใหญ่ครับ
มีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า สามสิบเซนติเมตร ใหญ่จริง
ใหญ่ เริ่มเทิ่มเออ อย่าเอาหน้า ผมไป หน้า คุณชนะเท่าไหร่ อยากเปรียบเทียบว่ามันจะใหญ่กว่าหน้าเราขนาดไหนไง
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็นี่แหละครับ
ผมว่าใหญ่กว่าหน้าคนอีกนะ แต่มันสวย สวยเนอะ

ก็บรรยากาศรอบข้างก็สวยไปหมดแล้วครับ

ถูกต้องครับน้องใบตองขอบคุณมากเลยครับ
ส่วนผลผลงานการศึกษาวิจัยพัฒนาสายพันธุ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาก็คือนี่แหละครับ
เจ้าดอกทันตะวันใหญ่แบบนี้
แล้วก็ส่งผลให้เป็นการเสริมให้กับเกษตรกรในพื้นที่นะ
เพาะปลูกเชิงพาณิชย์ซึ่งก็มีลักษณะพิเศษนะ
ก็คือดอกใหญ่แล้วก็ร่วงโรยช้ากว่าดอกทานตะวันทั่วไปนั่นเอง
จากนี้ในพื้นที่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ
ที่แปลงดอกไม้นานาพันธ์ฟาร์มเลี้ยงแกะฟาร์มเลี้ยงกวาง
เพาะเห็ดและร้านจำหน่ายผักผลไม้ปลอดสารพิษให้ด้วย
มีให้บริการนักท่องเที่ยวได้เลือกชมเลือกชิมกัน
แล้วก็เลือกซื้อในราคาที่ถูกนะครับ
โดยทางมหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
ก็ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมพื้นที่นี้
ฟรีครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น
แล้วก็เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการนะครับ
ก็คือในวันที่ห้าธันวาคมนี้
ยาวไปจนถึงต้นปีหน้านะครับ

แล้วก็จากนั้นจะทำการปิดพื้นที่
เพื่อทำการศึกษาวิจัยด้านการเกษตรต่อไปนั่นเองครับ

ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปขึ้นเหนือ

ก็ไปชมความสวยงามของดอกไม้แบบนี้ได้